เดี๋ยวดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่วัดวัดหนึ่งหน่อยแล้วกันฮะ
คือพระในวัดเนี่ยแม่เปิดศึกทะเลาะวิวาทกัน

มีคนถ่ายคลิปไว้ได้ไปดูนะฮะ

นี่นึกว่าวัยรุ่นที่ไหนทะเลาะกันนะคะ
สิงสาราสัตว์อาหงอาเฮียมาหมดเลยนะ

ไม่ใช่ค่ะมีดไม้ปืน
วุธของพระแต่ละรูปที่ถือเอาไว้ในมือ เดี๋ยวนี้พระเขาไม่ถือบาทกันเหรอคะ ปกติสะพายย่าม ถือบาทถือตาลปัตร
นั่นน่ะสิ นี่ฮะ มีดไม้ปืน ครบสูตร ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นนี่วัดเดียวกันแท้ๆนะครับ
คุณผู้ชมครับ ดูสิเห็นไหม รูปหนึ่งก็ นี่นี่เห็นไหมนี่ ถือปืนใช่ไหมรูปหนึ่งอะ
อีกฝั่งหนึ่งถือมีดกับไม้ อ่ามีคนถ่ายคลิปเอาไว้ได้นะฮะ พระ งงมากนะคะ
ลูกวัดที่เหลือก็พยายามเข้ามาห้ามศึกกันนะครับทุกผู้ชมครับ
ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยแหมเป็นพระ ศีลนี่มันเยอะกว่าประชาชนเยอะกว่าคารวาสอยู่แล้ว
ค่ะ ความอดทนอดกลั้นเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมครับคุณจ๋าแจ่มสีผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่แล้วนะฮะ
พิกัดแล้วว่าอยู่ที่วัดไหนเกิดอะไรขึ้น อยู่แถวนนทบุรีนี่แหละนี่นะฮะ
คุณจ๋าแจ่มสีเนี่ยได้ไปคุยกับเจ้าของคลิปเจ้าของโพสต์ก่อน
เมื่อกี้เห็นใช่ไหมฮะที่เขาโพสต์บอกลุงหนุ่ยช่วยด้วยอะ นี่นี่คือลุงหนุ่ยนะฮะหรือว่าคุณณัฐพงศ์นะครับ อ่าใช่
คือทางคุณหนุ่ยเนี่ยบอกว่า เพื่อนบวชเป็นพระอยู่นี่ฮะที่อยู่ในคลิปเนี่ยมีเพื่อนของคุณณัฐพงษ์เขาด้วย
แล้วเพื่อนเนี่ยที่เป็นพระนะ พระเพื่อนเนี่ย ส่งคลิปมาให้เพื่อนพระ
ก็คือคุณหนุ่ยบอกช่วยโพสต์ลงโซเชียลให้หน่อยถามว่าเออมันเกิดอะไรขึ้นแล้วให้โพสต์ทำไม
เพราะว่าพระเนี่ยบอกว่ากลัวเรื่องความไม่ปลอดภัยแล้วเล่าที่มาที่ไปนะครับ
ก็คือพระที่เป็นเพื่อนกับคุณหนุ่ยเนี่ย ไปเจอบ้องกัญชา อยู่ในวัด ในคลิปที่เขาบอกเรื่องบ้องเรื่องบ้อง ค่ะ
ที่บอกเอาบ้องมาตีหน้าเขาน่ะ อ่านี่ฮะคือ พระที่เป็นเพื่อนคุณหนุ่ยเนี่ยไปเจอบ้องกัญชาในวัด
ก็เลยเอาบ้องกัญชาเนี่ยไปทำลายเอาไปโยนทิ้งแต่พระคู่กรณีรูปที่ถือปืนเนี่ย มาโวยวายใส่
จะมาเอาเรื่อง อ่าก็เลยมีพระอีกรูปหนึ่งที่เป็นเพื่อนกันมาช่วยถือมีดรูปหนึ่งถือไม้รูปหนึ่งมาเป็นอาวุธป้องกันตัว ค่ะ อื
ก่อนที่จะมีพระรูปอื่นเนี่ยมาห้ามศึกกัน แล้วพระที่อยู่ฝั่งถือมีดกับถือไม้เนี่ย
เขาก็ส่งคลิปมาให้คุณหนุ่ยบอกช่วยโพสต์ให้หน่อย กลัวว่าจะมีความไม่ปลอดภัยเกิดขึ้น
นี่ฮะคือส่วนตัวคุณหนุ่ยบอกว่าไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะแต่ถ้าเกิดคนไหนไม่พร้อมเนี่ยก็อย่ามาบวชเลย

โดยเฉพาะพระที่เอากัญชาเข้ามาเนี่ยมาสูบในวัดเนี่ยแล้วมีบ้องกัญชาอยู่เนี่ย
ก็คือเขาบอกว่าระยะเวลาที่เขาบวชมาเนี่ยเขาโดนข่มเหงรังแก่ตลอด
แล้วด้วยความที่ก็ไม่รู้จะตอบโต้ยังไงหรืออาจตอบโต้ไปแล้วอันนี้ผมไม่ทราบ
ภายในจัดการไม่ได้แล้วกันเลยมาอาศัยผมภายนอก
ผมก็ภายนอกผมก็ไม่มีหน้าที่จะจัดการใช่ไหมต้องอาศัยพวกสื่อ
ส่วนจะจริงจะเท็จเนี่ยขอให้เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบต่อไปแล้วกัน
ไม่อยากจะให้นิ่งเฉยแต่การเป็นพระมาอย่างนี้มันไม่ไหว
ผมมีคลิปเด็ดอีกนะ ยิ่งกว่านี้ยังมีอีกสองคลิป
แต่ผมไม่อยากจะเดี๋ยวจะหาว่าผมทำลายพระพุทธศาสนา
ถ้าจัดการกันไม่ได้ผมเดี๋ยวผมมีคลิปให้อีก อ้าวนี่คุณหนุ่ยพูดซะอยากเห็นเลย น้องจ๋าแจ่มสีบอกไม่เป็นไร พี่มิ้น หนูไปได้คลิปต้นเรื่อง นั่นน่ะสิคะ ค่ะ
ก่อนที่จะเกิดเหตุที่ลานวัดเมื่อกี้นี้ นี่ฮะ
อุ้ย บ้อง พระรูปนี้ไปเจอบ้องกัญชาเอามาฟาด
บ้องกัญชามาอยู่ที่วัดได้ยังไง นั่นสิ
ปรากฏว่าพระคู่กรณีเนี่ยเดินเข้ามาพอดีเลยฮะแล้วก็มีเรื่องมีราวเกิดขึ้น

เดี๋ยวมีผู้ใหญ่บ้านมาเคลียร์ปัญหาให้

ดูสิฟาดไปฟาดสักไก่ขันเลย

ทุกผู้ชมครับคุณจ๋าแจ่ม สีไป ถาม เจอแล้ว เจอแล้ว

กำนันนะฮะกำนันตำบลบางรักใหญ่อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะฮะ
นี่เป็นกำนันของวัดในพื้นที่นะครับ
กำนันสุวัสดิ์ทวีศักดิ์ศรี
กำนันสุวัสดิ์บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
คือเหตุการณ์เมื่อสิบเอ็ดกันยายน

ที่ทะเลาะวิวาดกันเนี่ยในวัดเนี่ยของพระเนี่ย
ไม่ได้มีการทำร้ายร่างกายกันเกิดขึ้น
ก็ห้ามศึกกันได้ทันก่อนนะ
ส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นขอชี้แจงเพิ่มเติมนิดนึง
กำนันบอกกำนันสุวัสดิ์บอกว่าพระรูปที่เห็นว่าถือปืนไม่ใช่ปืนนะ

แต่รูปร่างมันอาจจะดูคล้ายปืนมองไกล

ก็อะไรใกล้ตัวคงถือมาก่อนมั้ง

เป็นปืนขึ้นมาจริงยิงขึ้นมานี่ยุ่งอีกนะฮะ
ทีนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพระอนุรักษ์นะฮะ

ท่านเป็นพระที่อยู่ในที่เกิดเหตุในคลิปนั่นแหละนะ ฝั่ง
ฝั่งมีดฝั่งปืนอะฝั่งมีดฝั่งไม้
พระอนุรักษ์บอกว่าก่อนจะมีเรื่องราวเกิดขึ้นเนี่ย
คือที่วัดเนี่ยมีเนรเนี่ยแอบเอาบ้องกัญชาเนี่ยมาสูบกัญชา
ทำให้พระ คู่กรณีเนี่ยเขาเหม็นกลิ่นกัญชา
ก็เลยไปบอกเจ้าอาวาสทางเจ้าวาดเนี่ย
ก็เรียกเนรกับพระอนุรักษ์ ไปพบ
แล้วเจ้าวาดเนี่ยท่านจะให้เนรเนี่ยศึก
แต่พระอนุรักษ์ที่ท่านน่าจะดูแลเนรอยู่นะ
ท่านก็เลยขอไว้ท่านบอกว่าโอ้โหใกล้เปิดเทอมแล้วอะ
ยังไงก็เอาให้อยู่ได้เรียนหนังสืออะไรก่อนก็แล้วกัน
เดี๋ยวจะทำหนังสือรับรองพฤติกรรมน้องเนรให้
ถ้ามีพฤติกรรมแบบนี้อีกเนี่ยเดี๋ยวไม่ใช่แค่เนร
เดี๋ยวพระอนุรักษ์ท่านบอกท่านก็จะศึกด้วย
หลังจากนั้นพระอนุรักษ์ท่านบอกว่าอย่างนี้ฮะ
นี่ฮะอันนี้ท่านน่าจะเป็นบาดแผลเก่าหรืออะไรยังไง
นะฮะคือทีนี้เนี่ยพระอนุรักษ์ท่านบอกว่า
พอเจ้าวาดท่านจะให้ศึกแล้วท่านก็ไปรับรองเรื่องน้องเนรใช่ไหม
พระอนุรักษ์ก็เลยกลับมาที่กุฏิ แล้วมาเอาบ้องกัญชา
ที่เห็นคลิปที่ว่าเอาบ้องกัญชาไปฟาดฟาดต้นไม้เนี่ย
อ่านี่เห็นไหมปึ้งปึ้งเข้าไปเนี่ย
คือมันไม่ใช่ว่าพระที่ว่าถือประหลัดขิกที่เหมือนปืน
มาโวยวายเรื่องบ้องกัญชาของพระรูปนั้นไม่ใช่นะฮะ

จังหวะที่มาฟาดฟาดเนี่ยมันมีน้ำอยู่ในบ้องกัญชา

แล้วน้ำมันกระเด็นไปโดนพระคู่กรณี

ให้เอาน้ำมาล้างเอาอะไรมาขอโทษเลยนั่นน่ะ
เนี่ยเรื่องนี้เองแล้วก็เป็นเรื่องเป็นราวเลย

รบกวนเขาคือไปเบ่งใส่เขาอย่างนี้

คือคนตีหัวกับต้นไม้ก็เสียงดังปั้ง

เขาเลยเดินเข้ามาคำเห็นเขา

แล้วเขาก็ไม่พอใจยังไม่พอใจอีก ใช่

บอกว่าหลังจากเกิดเหตุได้เรียกพระทั้งสองฝั่ง

ท่านเจ้าวาดท่านก็ดำเนินการภายในวัดเรียบร้อยแล้ว

อันนี้ก็ถือว่าเป็นไม่ถึงขั้นเป็นอาบัติปราชิก
ผิดศีลไหมคะแบบขันติความอดทนอะไรมีไหมคะ?
โลกะวัชชะโลกติเตียน